ไปดูที่นราธิวาสกันค่ะ เพราะว่าถือว่าเกิดเรื่องโกลาหลเหมือนกันจากการไปพบรถจักรยานยนต์ จอดตะแคงอยู่บนรางรถไฟอยู่ตรงกลางเลยนะคะ บนสะพานรถไฟเนี่ยต้องหยุดวิ่งไปสามขบวนเลย เพราะไม่แน่ใจว่ารถคันนี้เนี่ยมีอะไรร้ายแรงหรือว่ามีระเบิดหรือเปล่า ทหารก็ต้องนำรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยคันนี้
ที่จอดตะแคงอยู่กลางรางรถไฟบนสะพานข้ามทางรถไฟ หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งหนึ่งสามแปด บ้านสรายอ ตำบลปาเสมัดในอำเภอสุไหงโกลกออกไปนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เปิดเครื่องรบกวนสัญญาณโทรศัพท์มือถือวิทยุสื่อสาร
พอตรวจสอบไปพบว่ารถคันนี้ปกติดีค่ะ
ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติไม่ได้มีการซุกซ่อนระเบิดหรือก่อการร้ายแต่อย่างใด
เวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวคนขี่รถที่ไปจอดทิ้งไว้ได้หนึ่งคน
ทราบชื่อก็คือนายสุริยนต์เจริญสุข เป็นชาวตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนี่แหละค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายสุริยนต์พร้อมกับรถ
ไปที่สถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกเพื่อประสานเครือญาติรับตัวกลับบ้าน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ขบวนรถไฟเนี่ยโกลหนไปสามขบวนเลยนะคะ
มีขบวนรถไฟที่ สี่หกสี่ วิ่งต้นทางจากสถานีรถไฟสุไงโกลก
ปลายทางสถานีรถไฟพัทธลุงล่าช้าแล้วก็เสียเวลานานกว่าสี่ชั่วโมง
ส่วนขบวนรถไฟที่ สามสิบแปด วิ่งต้นทางจากสถานีรถไฟสุไหงโกลก
ปลายทางสถานีกรุงเทพก็เสียเวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที
ขบวนรถไฟที่ หนึ่งเจ็ดหก จากสถานีรถไฟสุไหงโกลกไปหาดใหญ่

เพราะว่ากลัวว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นเพราะว่าช่วงนั้นก็ใกล้ค่ำแล้ว